ปูไข่ดองไหม ปูไข่ดองไหม อ่าปูไข่ดองไหมหลายคนชอบกินปูไข่ดองครับแต่ว่าข่าวนี้เขาบอกว่า ปูไข่ดองทิพย์ อ่าดีดีดี ชอบ
คุณหลอกดาว คุณหลอกดาวคุณผู้ชมเห็นไหมว่านั่นคืออะไรฮะ เออ
นั่นไข่เค็มหรือเปล่า คือไข่แดงเค็มฝานบางๆมาแปะหลอกตาเอาไว้ว่าเป็นปูไข่ดอง
ปะโถ โอ้โหนี่แหละหลายคนไม่โอเค ไม่โอเคครับคลิปนี้เจ้าของคลิปนะฮะ
ไปเจอที่ตลาดอาหารทะเลภาคตะวันออกเธอบอกอยากจะกินปูไข่ดองนะฮะก็เจอแม่ค้าตะโกน
ขายบอกว่าปูไข่ดองแน่นทุกกล่องซึ่งดูหน้าตาแล้วเออมีไข่มีไข่ก็เลย
ตัดสินใจซื้อมาเพราะแกะกล่องออกครับปรากฏว่าโอ้โหเป็นปูไข่ดองที่
อย่างที่ผมบอกครับคือเขาเอาไข่แดงเข็มมาฝานแล้วก็แปะไปบนเนื้อปู
คือโอเคล่ะมันก็เหมือนไข่ปูแล้วก็ราดน้ำปลาลงไปแช่บางคนเข้ามา
แสดงความคิดเห็นบอกว่าเคยซื้อที่ตลาดสวนสนระยองกล่องละร้อยบาทไข่แดงเค็ม
ล้วนไม่มีไข่ปูปนเลยแล้วก็คือไม่ใช่ไข่ปูที่แบบแช่ฟีด
แล้วติดอยู่กับเนื้อปูด้วยนะถ้ามองกันดีนะฮะมองถ้าคนบอกว่าไม่คิด
อะไรมากบอกเออก็ดีนะได้กินสองอย่างเลยได้กินปูด้วยและได้กินไข่แดงเข็ม
ด้วยแต่บางคนก็บอกโอ้ไม่โอเคแบบนี้มันหลอกลวงอะทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ